ข่าวเมายาคุ้มคลั่งกันทุกวันเลยเหมือนกันนะคะวันนี้มาอีกแล้ว
เมายาคลั่งแล้วก็ไปเผายุ้งข้าวเสียหายตอนที่ตำรวจจะบุกเข้าไปจับนะคุณ
โอ้โหมีการวิ่งหนีด้วยตำรวจก็วิ่งไปเป็นโลเลยเหมือนกันค่ะ
กว่าจะจับกลุ่มตัวได้เดี๋ยวดูจังหวะที่ตำรวจพยายามวิ่งแล้วก็จับกลุ่มตัวหน่อยค่ะ

วิ่ง ตามถึงทุ่งนาครับ
ได้ยินไหมคะเสียงลมหายใจหอบแฮกแบบนี้
เพราะว่ากว่าจะจับตัวได้ไม่ใช่ง่ายค่ะ
คนที่เขาเมายาคุ้มคลั่งเนี่ยเขาก็วิ่งหนี
แต่ตำรวจภูทรหนองหินที่จังหวัดเลยเนี่ยนะก็ต้องเอาอุปกรณ์วิ่งตามแล้วก็ไล่จับ
ผู้ชายคนนี้เขาไปจุดไฟเผายุ้งข้าวแล้ววิ่งหนีไปกลางทุ่ง

ตะครุบตัวได้นี่ลิ้นห้อยทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
นักข่าวของเราถามเจ้าของคลิปค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดเมื่อวานค่ะ
ตอนประมาณสักห้าโมงเย็นตัวคนที่คุ้มคลั่งเนี่ยเขาชื่อว่านายอโนชา
พอคลั่งยาบ้ามาอารวาสสิจุดไฟเผายุ้งข้าวของพ่อแม่
ที่บ้านทุ่งโพตำบลปวนฟุที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
พอเผานะไฟลุกท่วมชาวบ้านก็ตกใจค่ะต้องช่วยกันเอาน้ำมาสาดมาดับไฟที่ยุ้งข้าว
แล้วก็แจ้งให้ตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุ ทีนี้พอชายคลั่งคนนี้นายอโนชาเห็นตำรวจเท่านั้นแหละค่ะ
หนีหนีไปให้ไกลที่สุดวิ่งแบบสี่คูณร้อยตำรวจก็ตามสิ
เอาเหล็กงงเหล็กง่ามเนี่ยตามไปจับตัวทีนี้พอตะครุบตัวได้ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชเลย
ราชนครินรักษาตัวก่อนหลังจากนั้นถึงจะ ดำเนินคดีตาม กฎหมายต่อไปนะคะ ตำรวจเราติดตามครับ